เธอบอกว่าเธอตกเป็นผู้เสียหายได้รับความเดือดร้อน
เนื่องจากเกิดเหตุการณ์ที่ตำรวจไปไล่จับคนที่ขายยาเสพติด
แล้วมันเกิดอุบัติเหตุเพราะว่ารถที่ไปไล่จับกัน
มันมาโดนรถของเธอแล้วรถเธอเนี่ยพังเสียหาย
ทำให้หลานก็ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เสียตังค่ารักษาพยาบาลตอนนี้ต้องหยุดทำมาหากิน
ดูสิคะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องหน้ารถ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเธอบอกว่ารถเธอไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วตอนนี้เนี่ยทำยังไง
ทำงานก็ไม่ได้เงินก็ไม่มี
ถึงขั้นโพสต์ขายดวงตาโพสต์ขายไต
จะเอาเงินตรงนี้มาส่งค่างวดรถที่ถูกชนแบบนี้ค่ะ
ซึ่งก็เป็นผู้เสียหายจากอุบัติเหตุที่ตำรวจ ขับรถไล่จับผู้ต้องหา

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ทำให้รถของเธอพังเสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้
หลานเธอได้รับบาดเจ็บเสียเงินค่ารักษาพยาบาล

เพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้มาส่งค่างวดรถ
เธอขายดวงตาเธอขายไตอย่างละหนึ่งข้างด้วย
บอกว่าต้องการเงินส่งค่ารถที่โดนชน

เพราะว่าตัดสินใจซ่อมรถแทนการขายซากรถ

มีเวลาแค่ก่อนเที่ยงของวันพรุ่งนี้

ก็คือหมายถึงเที่ยงของวันที่สามสิบเมื่อวานนี้นี่แหละ
ก็ประกาศขายเตาย่างขนาดใหญ่ใช้แก๊สหนึ่งตัว สามพัน บาท

ขายถังแก๊สปิ๊กนิก สองพัน บาท
มีเตาแก๊สสองหัวพร้อมสายให้ด้วย
ขายโต๊ะพับหนึ่งตัวราคาสามร้อยบาท
เตาย่างไฟฟ้าใหม่มาก
ย่างใช้ทอดไปแค่ครั้งเดียวอันนี้ขายเจ็ดร้อยบาท
แล้วก็ขายสูตรหมักปลาหมึกขายน้ำจิ้ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
บอกด้วยบอกว่ารสชาตินี้ลงตัวเอาไปสร้างรายได้ไปสร้างอาชีพสร้างแบรนด์
ปลาหมึกทอดเนยทำปลาหมึกย่างต่อได้เลย
แล้วก็มีหนังสือสัญญายินยอมขายสูตรขาด
คือเขาบอกว่าเขาจะไม่ขายแข่ง
จะไม่ขายให้ใครอีกจะขายให้เจ้าเดียว
ถ้าเกิดว่าขายพวกนี้ไม่ได้
แล้วใครที่ต้องการดวงตาเธอยินดีขายดวงตาหนึ่งข้าง
หรือใครที่ต้องการไตเธอก็ยินดีจะขายไตหนึ่งข้าง
บอกด้วยนะคะว่าขายจริงถ้ามีคนต้องการซื้อ
พอโพสต์นี้มันแชร์ออกไปนะคุณผู้ชม
ก็คนใจบุญนะคะระดมเงินช่วยเหลือ
ก็ไปขายเสื้อแล้วก็เอาเงินที่ได้มาผ่อนค่ารถให้กับเธอ
ตอนนี้เธอได้เงินผ่อนค่ารถหนึ่งงวดแล้วนะคะ
คือได้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ไปสอบถามรายละเอียดก็ไปตามจากโพสต์นี้เนี่ยแหละค่ะ
ได้ไปพูดคุยกับนางสาวปุณณดาเกิดสิริ
บอกว่าคนที่โพสต์เนี่ยเป็นแม่ของเธอเอง

จากปัญหาที่แม่ไม่ได้ก่อขึ้น
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดมาตั้งแต่เดือนกรกฎาค่ะ

โดยที่รถของพ่อค้ายาเสพติดพ่อค้ายาบ้า

ก็เลยถูกชนรถก็เลยถูกชนอย่างจัง
ทีนี้ระหว่างที่รถเอาไปซ่อมอยู่เนี่ยนะคะ
พอรถไม่มีจะไปหาเงินจากที่ไหน

แม่ก็เลยเครียดก็เลยออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะเราก็ไปตามความคืบหน้านี้

ไปสอบถามท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ

มอบเงินส่วนตัวให้กับผู้เสียหายแล้ว สองหมื่น บาท
แล้วตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการ

ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
มันเป็นเพราะจากรถของพ่อค้ายาเสพติด

หรือเป็นอุบัติเหตุจากการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
เพราะว่าต้องการให้ความเป็นธรรมนะคะ